และสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้วนะครับ
ที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ร่วมรุ้นร่วมเชียร์กันนะครับว่า
ใครที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปครับ
แข้งซ้ายครับ ซ้ายสูง เดินมัวๆอาจจะโดนก้านคอหล่นได้ครับ
แต่ตอนนี้ต้องดูว่าเด่นเก้าแสนนั้นจะ โต้อย่างไรครับ
โดนซ้ายไปเยอะครับลำตัวอีกซ้ายอีกเรียบร้อย ครับปลายคาง โอ้โ ห

คือหูดับเลยนะครับลักษณะแบบนี้ครับ
อือหือดูฮะ เดี๋ยวว่านี่ขนาดโดนติดนวมไว้ก่อนนะครับ
โอ้โหออกละเอียดแล้วก็ออกเน้นๆนะครับ

ขวางหน้าอนันตชัยใช้หนวมอุดจมูกไว้แทงด้วยซ้าย
ไตรรัตน์เดินเจอถีบเกาะในครับนี่ครับขวาง
ไล่แขนเด้งตี

ดูภาพช้าๆชัดๆนี่ก็ถือว่าหนังชีวิตนะฮะ

ซ้ายมาเจอขวาโต้นี่ถีบเปรี้ยงนะครับ
เกือบโดนปากครับเสียบซ้ายครับอนันตชัย
ไตรรัตน์ก็ตีขวาคืนดูจังหวะถีบที่อีกครั้งหนึ่งครับแหม

ชกเกมรับซ้ายนี่ครับ

นิโคลัสก็โดนให้เดินให้เตะอยู่แล้วนะครับ

เดินไม่กลัวเลยครับไม่มีอะไรกดดันเลยครับนิโคลัส

ชกแบบกล้าๆกลัวๆชกแบบนี้ครับเนี่ย
ถ้าเกิดกล้ากลัวๆก็ยิ่งเจ็บหนักเลยครับ
ไม่แน่ครับอาจจะยืนหยัดจนหมดยกสองได้ครับ

ผลงานของนิโคลัสโอ้โหต่อยน้ำกระจายเลยครับ โอ้โห

มวยที่ตัวเล็กแต่ว่าต่อยหมัดได้คมครับ
แล้วก็หนักแรงครับถูกจังหวะด้วยนะครับ
ภาพช้าครับจุดเกิดเหตุยกแรกครับ
แล้วหลังจากนั้นแผงฤทธิ์เลยครับขวาตรง
ขวาอีกทีหล่นเลยครับ

โดนขนาดนี้ลุกขึ้นมาได้ครับ นี่ครับ

นี่ครับหมัดขวาของปริญญา